เราตามไปที่หลังครัวค่ะบ่ายแล้วไปกินดีกว่าค่ะ
แนะนำซอยจุค่ะคุณผู้ชมโดยพี่ปลอยไฟล์มาลัยพรค่ะ
ต้องบอกว่าแซ่บจริงน้ำลายไหลเลยค่ะจกกินแบบนี้เลยนะคะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยค่ะวันที่คุณก้องห้วยไร่เขาเปิดธุรกิจนะคะ
หลังครัวเขาเสิร์ฟด้วยซอยจุที่ปลอยไฟล์ไปยินดียังไงไม่รู้นะคุณผู้ชม
ก็แวะกันกินนี่แหละค่ะต้องบอกว่าซอยจุคุณผู้ชมน้ำลายไหลจริงนะคะ
คือนัมเบอร์วันจริงนะคะแต่เรื่องงานพี่ปลอยไฟล์เนี่ยก็ไม่ใช่น้อย
เพราะว่าตอนนี้นอกจากธุรกิจน้ำปลาร้าจะขายดีแล้วค่ะ
เขาเองก็กลับมาทำงานแบบรับละครแบบรัวสามเรื่องรวด
แต่ที่ต้องร้องเพลงพักก่อนแม่บอกให้เธอพักก่อนก็คืออะไรรู้ไหมคะ
อาชีพเสริมขายต้นไม้ด่าง
เราเคยวีดีโอคอลพูดคุยตอนนั้นเขาจะขายใช่ไหมคะ
ง่ายเลยตอนนี้คือเจ๊งพับโครงการไปเลยนะคะ
โชคดีมากนะคะที่ยังไม่ทำไปลงปลูกจริงจังค่ะ
เอาไปฟังเสียงพี่ปลอยไฟล์กันหน่อยค่ะ

ถ้าจะพูดอย่างนี้ก็เหมือนประโยคปลอบใจกับแมนแล้วแต่คนจะตีความหมาย
ก็ยังดีเกือบเกือบไปลงทุน
ตอนนี้ก็คือรับงานแสดงอย่างเดียว
พี่ก็มีงานแสดงละคร
ละครบริการหมอลำกับสิ้นลายโซ่

เดี๋ยวสิถามมึงนะคะ

ค่ะ คือบทบาทหน้าจอแกเล่นเป็นแบบสาวประเภทสองบ่อย
แต่ตัวจริงก็หล่อคิดคูลอยู่นะแม่
ใช่นะคะแต่ว่าซอยจุว่าไปคุณผู้ชมที่ที่เขาทานวันนั้นน่ะ
คือเราไม่ทานเนื้อเนาะแต่คนน้องช่างภาพที่ทานเขาบอกว่า
มันเหมือนเหมือนเนื้อปลาดิบอะโอ้นะคะแล้วก็มันมีความเป็นเครื่องเคียงแบบผักนะคะ
มีขิงขาไว้ตัดแล้วเวลาจิ้มกับน้ำดีนะคุณผู้ชม
ดิฉันเหมือนรายการทำครัวเลยนะคะแต่กินแล้วน้ำลายไหล
คุณผู้ชมอยู่หน้าจอเนี่ยอยากกินกันเป็นแถวเลยนะเนี่ย วันหยุดด้วย
คุณผู้ชมบางคนก็ชื่นชอบนะคะแต่ถ้าเป็นเชอรี่เชอรี่ขอบายก่อนเมนูนี้นะไม่ถนัดจริงๆ